ส่วนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยก็ยืนยันนะคะว่า
การลงทุนทำเหมืองแร่ฐานหินที่อินโดนีเซียนั้น
ก็ไม่เกี่ยวข้องกับการผลักดันโครงการสร้างโรงไฟฟ้าที่จังหวัดกระบี่
พร้อมทั้งรอรับฟังผลการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในวันอังคารนี้
ที่จะมีการทบทวนผลของการศึกษาสิ่งแวดล้อม
หรือว่าจะต้องดำเนินการใหม่ทั้งหมด
นายสหรัฐบุญโพธิพักดี
รองผู้ว่าการประจำสำนักผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิต

กล่าวถึงความคืบหน้าในการดำเนินโครงการ

ที่อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี
หลังจากมีประชาชนออกมาชุมนุมต่อต้านอย่างหนัก

โดยระบุว่าแม้ที่ประชุมคณะกรรมการ
นโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.
จะมีมติให้เดินหน้าโครงการต่อไปได้ก็ตาม
แต่กรฟภจะต้องรอการพิจารณาความเห็น
จากคณะรัฐมนตรีอีกครั้งในวันอังคารนี้
ซึ่งคาดว่าจะออกมาสองแนวทางนะคะ
แนวทางแรกคือให้กลับไปทบทวน
การจัดทำรายงานผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ
โดยเพิ่มเติมให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น

เพื่อลงนามสัญญาก่อสร้างกับเอกชน

ให้กลับไปเริ่มต้นจัดทำรายงานผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม

กรฟภจะต้องใช้เวลามากกว่าสองปี
จึงจะลงนามสัญญาก่อสร้างกับเอกชนได้

สำคัญที่จะต้องเร่งผลักดันโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินในประเทศไทยนั้น กรณีนี้นะคะ นายวัชราเหมรัชตานันท์
กรรมการผู้จัดการใหญ่ออกมายืนยันว่า
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่
เนื่องจากคุณสมบัติฐานหินส่วนใหญ่ของเหมืองแห่งนี้
มีค่าความร้อนไม่ตรงกับคุณสมบัติฐานหิน
ที่จะต้องใช้ในโครงการโรงไฟฟ้าฐานหินกระบี่ค่ะ
ดังนั้นเหมืองแห่งนี้จึงไม่มีฐานหิน
ที่จะสามารถขายให้กับโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่ได้
โดยวัตถุประสงค์หลักในการลงทุนเหมืองฐานหินครั้งนี้
คือต้องการประกันความเสี่ยงด้านเชื้อเพลิง
ให้กับการลงทุนของบริษัทในโรงไฟฟ้าฐานหินต่างประเทศในอนาคต

หนึ่งในสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
และสร้างความแข็งแกร่งและเจริญเติบโตให้กับ อีแกต นั่นเองค่ะ